มาดูต่อกันที่เรื่องดราม่าแต่บอกเลยว่าจบแบบ happy ending นะคะ
ก่อนหน้านี้ประมาณกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้ยเมาส์กันเยอะเหลือเกินนะคะ
มีข่าวลือออกมามีพยายามใบ้คงใบ้คำในเพจดังเพจหนึ่งนะคะ
เขาบอกว่ามีสาวรายหนึ่งให้ข้อมูลว่ามีอะไรกันกับนักร้องเสียงละมุนเสียงนุ่ม
ซึ่งนักร้องคนนี้เขาก็มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ
เรื่องราวต้นเรื่องเนี่ยสาวคนนี้ก็มีการแชร์เรื่องราวต่าง
อันนี้หลายคนบอกว่าตอนนั้นนะเดากันไปเยอะเลย มาออกที่พี่เท่อุเทนพรหมินทร์นะคะ
คนเข้าใจผิดกันไปทั้งบ้านทั้งเมืองเลยพี่เท่ก็ต้องไปเอาไปแจ้งความเอาผิดค่ะ
เพราะว่าเป็นอะไรเสียหายสิเสียหายกับตัวเขาเสียหายกับภรรยาด้วยนะคะ
และผู้หญิงคนต้นเรื่องที่เป็นคนโพสต์นี้นะคะเข้ามาไกล่เกลี่ยและที่ปอทค่ะ
แล้วก็ขอโทษที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้พี่เท่อุเทนและครอบครัวเสียหาย

ก็ไม่ต้องมีอะไรที่มันบาดหมางกัน
ก็ ยุติ ยุติความขัดแย้งนะครับแล้วก็
ตอนนี้พี่ก็โอเคละแฮปปี้สบายใจ อ่า
ช่วงนี้มันก็มีหลายข่าวนะที่อาจจะมีสาว
หรือว่าใครเนี่ยกุเรื่องขึ้นมา
แล้วส่งให้เพจต่างชื่อดังต่างเอาไปวิเคราะห์กัน

ระวังเงิบเงิบไม่พอโดนฟ้องอีก
อันนี้เขายังใจดีนะยุติกันได้แค่นี้

พี่อาร์ตพระสุทธิ์ค่ะมีภาพลักษณ์นะ
แต่นอกจอบอกเลยว่าคนนี้เป็นพระเอกใจบุญทำงานจิตอาสามาโดยตลอดค่ะ
ล่าสุดค่ะมีชาวเน็ตเล่าเรื่องราวแล้วก็ชื่นชมความมีน้ำใจของพี่อาร์ต
ที่ไปอยู่ในเหตุการณ์รถคันข้างหน้าประสบอุบัติเหตุค่ะ
ซึ่งพี่อาร์ตเนี่ยก็มีน้ำใจมากเลยเห็นเหตุการณ์ปุ๊บลงไปช่วยค่ะ
แล้วก็ยังเอารถของตัวเองมาจอดกั้นเอาไว้เพื่อให้เพื่อนร่วมทางได้สังเกตเห็น
ระหว่างที่ขับรถไปมานั่นเองนะคะให้รถคันอื่นที่ตามหลังเนี่ยไม่เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน
แล้วก็ยังช่วยตามเจ้าหน้าที่มาดูแลคนเจ็บด้วยค่ะ
มีเรื่องราวดีบ้างในวงการบันเทิงนะช่วงนี้แหม
แต่เรื่องนี้เนี่ยทำให้เรารู้เลยนะว่าอย่าติดตัดสินคนที่ภายนอกเห็นลุคแบดแบบนี้
จริงเป็นคนใจดีมากนะพี่อาร์ตอะเนาะ